มาดูกันก่อนเรื่องของเหตุไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นกับนักร้องเพลงดังหนามเตย
สแบงดินเจ้าของเพลงชอบแบบนี้นะคะ
เพราะว่ามีรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าพ่อของหนามเตยเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุรถชนเมื่อคืนเอ่อเมื่อค่ำวานนี้นะคะ
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถกระบะเนี่ยไปชนกับท้ายของรถบรรทุกมันสำปะหลัง
ที่บริเวณหน้าสำนักงานประปามอดินแดง ที่เขตเทศบาลตำบลโพนทองอำเภอเมืองกาฬสินธุ์
เดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยค่ะ
หมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าเจ็ดหกศูนย์สองกาฬสินธุ์ค่ะ ก็ถูกพวงมาลัยเนี่ยอัดทับร่างเลยนะคะ
สภาพรถเนี่ยไม่ต้องพูดถึงค่ะพังยับเยินมีควันพวยพุ่งออกมาจากห้องเครื่องด้านหน้า
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยเหลือนำตัวออกมา
ก็ต้องใช้เวลาถึงกว่า ยี่สิบ นาทีนะคะถึงสามารถนำออกมาได้ แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกาฬสินธุ์
ต่อมาค่ะก็ทราบชื่อว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยคือนายจำนงกำนาดีเป็นผอโรงเรียนโนนสวรรค์ประชาสรรค์ภูปอ
จากการสอบถามคนขับรถบรรทุกหกล้อค่ะ
เขาก็เล่าบอกว่าตัวเองขับรถมาจากอำเภอโพชัยที่ร้อยเอ็ด
บรรทุกมันสัมปะหลังมาจะไปส่งโรงงานที่อยู่ใกล้เคียงค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงดังคล้ายยางระเบิดด้านท้ายรถก็เลยจอดข้างทางอีกฝั่ง
ลงมาดูปรากฏว่าเป็นรถกระบะชนท้ายเสียหายเลยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็เชิญคนขับรถบรรทุกมาสอบปากคำเพิ่ม
และจะมีการนัดผู้บาดเจ็บเนี่ยเข้าสอบปากคำภายหลังหลังจากที่อาการดีขึ้นนะคะ
เพื่อจะหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็โทรไปสอบถามน้องหนามเตยค่ะ
แต่ว่าคุณแม่ตุ๊กชุติมาเป็นคนรับโทรศัพท์แทน
ซึ่งคุณแม่บอกว่าตอนทราบข่าวประมาณสองทุ่มเนี่ยตกใจมากรีบไปที่เกิดเหตุ
ส่วนน้องหนามเตยรออยู่ที่โรงพยาบาลร้องไห้ตลอดนะคะ
อาการคุณพ่อตอนนี้ถือว่าดีขึ้นแล้วแพทย์ก็ตัดต่อลำไส้เล็กเพราะว่าช่องท้องนี่ฉีกขาด
ตอนนี้คุณพ่อรู้สึกตัวขยับแขนได้
แต่ยังต้องเฝ้าดูอาการเพราะยังไม่พ้นขีดอันตรายนะคะ
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาน้องหนามเตยก็คอยให้กำลังใจแม่
บอกแม่ให้เข้มแข็งกระทั่งช่วงสายลูกเผลอหลับไปด้วยความเพลีย
ตัวของคุณแม่เองเนี่ยก็ขอองค์ปู่องค์ย่าพระศักดิ์สิทธิ์ที่วัดภูปอ
ซึ่งคุณพ่อนับถืออยู่ให้ช่วยคลี่คลายนะคะให้เรื่องร้ายกลายเป็นดีค่ะ